ดูกิจกรรมดีของเด็กญี่ปุ่นกันหน่อย
เป็นนักศึกษาจากประเทศญี่ปุ่นเขาเดินทางมาประเทศไทยปีละสองครั้ง
ครั้งกิจกรรมใช่ค่ะนอกจากแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้ว
กิจกรรมหลักๆของเขาก็คือมาบริจาคนะคะหนังสือให้กับห้องสมุดในประเทศไทยนะคะ
ดีจังเลยครับ ก็เป็นการเดินสายรับบริจาคนะคะ
ภาพที่เห็นนี้เป็นกลุ่มนักศึกษาชายหญิงจากญี่ปุ่นกว่า สามสิบ คนค่ะ
ตั้งโต๊ะแล้วก็ถือป้ายประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคหนังสือจากประชาชน
เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณด้านหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ทั้งหมดเป็นนักศึกษาจากชมรมเพลงโกะ
แต่ว่าเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยริตสึเมคันเอเชียแปซิฟิกประเทศญี่ปุ่น
เป็นการช่วยเหลือทางการศึกษาและก็พัฒนาชุมชนนะคะ
บินลัดฟ้ามาไทยเพื่อรับบริจาคหนังสือเก่า
อาจจะเป็นหนังสือเรียนก็ได้นิยายก็ได้หนังสือภาพก็ได้
หรือว่าหนังสือต่างที่เหมาะกับเด็กนักเรียนประถมศึกษาก่อน
ที่จะนำไปบริจาคให้โรงเรียนต่างที่ขาดแคลนนะคะ
น้องก็จะเดินทางมาจัดกิจกรรมประเทศไทยปีละสองครั้งค่ะ
สิงหาคมแล้วก็กุมภาพันธ์ทุกปีเลย
เพื่อให้เป็นตามวิสัยทัศน์ของชมรม
แล้วก็ดำเนินการโครงการส่งเสริมความคิดริเริ่มของชาวบ้าน
ให้เหมาะสมกับชุมชนเพื่อที่จะแก้ปัญหาความยากจน
ของภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะ
นอกจากนี้นอกจากการจะรับบริจาคหนังสือแล้ว

ก็จะสนับสนุนโครงการของชมรมเพลงโกะ
แล้วก็ชุมชนบ้านโคกกระเพาะ บ้านโคกกระเพอในจังหวัดสุรินทร์อีกด้วย
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดี
หากผ่านไปน้องใครที่พบเห็นบริจาคหนังสือได้
แล้วก็ขอเรียนภาษาต่างประเทศได้นะคะ